ฉากหลังของเรามีอะไรเบี้ยวหรือเปล่าพี่แจ๊กรีน
ไอดอลคนดังสมัยนี้นะคะ
โทรศัพท์มือถือไม่ได้มีแค่แบบเช็ครูป

แล้วถามว่าไม่กลัวเขามีแฟนเหรอ

เมื่อก่อนน้องเอ้ยเขาก็เป็นแบบเด็กน่ารัก

ก็เลยไปถามอาว่าห่างกันสิบห้าปีมันมีปัญหาบ่
แซ่บหลายเด้อเด็กคักอุ้ยปาติโตนมเด้ออาพี่อาเด้อ
จริงก็เห็นน้องเขาไม่ได้ลงรูปคู่กับใครโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

คือได้แซวนางไว้เรื่องบ้านเบี้ยวน่ะ
ไม่เคยแซวเพราะว่าผมก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามันเกิดประเด็นอะไรยังไง
คราวนี้มันก็เลยเออมีบ้านเบี้ยวมาเฮ้ยบ้านเบี้ยวคืออะไรวะ
เพื่อนก็เลยส่งมาให้ดูอ๋อส่งลิงอ๋อบ้านเบียวมันอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่ารักกันไป
เป็นต่างวัยไหมคะคู่รักต่างวัยอย่างนี้
ต่างมากนะ ผมว่าต่างมาก โอเคครับโอเคมากครับห่างกันสิบห้าปีครับ สิบห้าปีสิบห้าปี แต่ก็โอเคแหละ สิบห้าปีเบาๆนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะฉ่ำ กำลังแซ่บเลยแล้วเมื่อ
โอเคครับโอเคมากครับพางกัน๑๕ปีครับ